กรณีที่คุณแม่วัยใส

ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบแปดปี
อ้างบอกว่าตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองตั้งคัน
สุดท้ายเข้าไปในห้องน้ำของคอนโดมิเนียม
น้องตอนนั้นเนี่ยอายุคันได้แปดเดือนนะคะหลุดออกมาค่ะ

ยาล้างห้องน้ำค่ะกรอกปากลูกหยดไปตามตาตามหู แล้วก็เอาน้องซึ่งเป็นทารกแรกเกิดเนี่ยนะยัดลงไปในถุงดำมัดปากแล้วโยนค่ะ
โยนจากชั้นสามลงไปที่กองถังขยะ จะเหลือไหม โอ้โห นี่ คือ
ทำอะไรไม่ถูก เพราะผิดไปหมดทุกอย่างเลย ใช่
เขาบอกเขาตกใจ คุณผู้ชมตำรวจนะคะ
ตำรวจโรงพักปากเกร็ดพอได้รับแจ้งก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
เป็นกองขยะข้างคอนโดมิเนียมแห่งนี้แหละค่ะ ตั้งอยู่ในซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบหก
จังหวัดนนทบุรีพอไปตรวจสอบนะไปพบจริงด้วย
แล้วไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง ของคอนโดมิเนียมดังกล่าว
ซึ่งกล้องเนี่ยตัวที่จับถังขยะได้เนี่ยคุณดูนะ
ชัดเจนเลยค่ะว่ามีคนโยนถุงดำเนี่ยลงมาจากสักประมาณชั้นสามของคอนโดมิ
เห็นไหม แล้วไปกระแทกกับขอบปูนนะคะคุณ ปลิวลงมาเลยอะฟาด
แล้วน้องจะเหลืออะไรอะสุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะ
ภาพเนี่ยจับได้อย่างชัดเจนเลยตำรวจก็เลยเชิญตัวผู้พักอาศัยก็คือ
นางสาวออมนามสมมุติอายุสิบแปดปี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถูกส่งตัวไปที่
โรงพยาบาลชนลประธานไปตรวจร่างกายผลการตรวจเนี่ย
ลงความเห็นว่าอวัยวะเพศฉีกขาดสักประมาณสองเซนติเมตร
มีเลือดตกในมดลูกแพทย์ให้นอนพักที่โรงพยาบาลเพื่อทำการขูดมดลูก
แต่นางสาวออมปฏิเสธไม่ยอมนอน
เจ้าหน้าที่จึงขอเก็บเนื้อเยื่อ
เพื่อไปตรวจดีเอนเอเปรียบเทียบกับของเด็ก
ที่ตำรวจไปพบที่โรงพยาบาลตำรวจ
คือตอนแรกเธอปฏิเสธบอกว่าเธอ ไม่ได้รู้ ไม่เห็น ไม่รู้ไม่ เห็น

สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
สุดท้ายค่ะผลตรวจดีเอนเอปรากฏว่า
ของนางสาวออมมันไปตรงกับเด็กทารก
ถูกทิ้งไว้ที่กองขยะตำรวจก็เลยรวบรวม
หลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดนนทบุรี
เข้าจับกลุ่มนางสาวออมพร้อมกับแฟนนุ่ม
ขณะที่นอนหลับอยู่ในห้องนี่แหละชั้นสามนี่แหละ
นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
สอบปากคำผู้หญิงเนี่ยก็คือนางออมเนี่ยนะคะ
ยอมรับบอกว่าเป็นลูกของตนเองจริง
เธอเป็นคนโยนทารกลูกของตัวเองแท้
มาจากชั้นสามทำเพียงคนเดียว
ผู้ชายเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องด้วย

ยอมรับบอกว่าตนแล้วก็แฟนมาเช่าห้องพักที่นี่

ที่ผ่านมาไม่ทราบว่าตัวเองตั้งคันได้แปดเดือน
เดือนประจำเดือนไม่มาก็ไม่ทราบว่าตัวเองตั้งคันเนี่ยนะคะ
กระทั่งช่วงเช้าของ ยี่สิบสาม กรกฎาคม
จู่กลับมาที่ห้องพักแล้วรู้สึกปวดปวดท้อง

แล้วจู่ทารกก็หลุดออกมาเป็นเพศหญิง
ตกใจมากค่ะทำอะไรไม่ถูกกลัวไปหมด
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอก็ไม่พร้อมที่จะมีลูกด้วย
ตัดสินใจไปหยิบน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกใส่ปาก
หอดไปตามดวงตาหยอดไปตามจมูกของน้องค่ะ
แล้วก็ใช้ผ้าเป็นผ้าลักษณะคือสีน้ำตาลเนี่ยนะ
พันตัวลูกสาวของเธอไว้แล้วก็ยัดน้องเนี่ย
ใส่ถุงดำมัดปากให้สนิทโยนลงมาจากชั้นสามแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม มีการอ้างว่าไม่ทราบว่าตั้งครรภ์ในตลอด แปดเก้า เดือนที่ผ่านมา ทาง ตำรวจ ปักใจเชื่อไหม อันนี้ ก็เป็นคำ ให้การไม่ฮะเป็นคำให้การในส่วนใหญ่เราก็สามารถตรวจทางด้านคุณหมอได้ทางสูตินรีเราตรวจได้อยู่แล้วครับตรงนี้เราต้องให้หมอตรวจสอบ
ตำรวจโรงพักปากเกร็ดได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา

นางสาวออมแล้วก็แฟนนุ่มอายุสักประมาณยี่สิบสามปีเนี่ยนะคะคือ
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วพนักงานสอบสวนเตรียมที่จะนำตัวทั้งคู่
ไปฝากค้างต่อสารจังหวัดนนทบุรีในวันนี้
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวส่วนนี้เป็นภาพที่ตำรวจจับกุมได้
แล้วก็นำทั้งสองคนมาขอขมาต่อวิญญาณของลูกน้อย
ซึ่งเป็นลูกแท้ของทั้งสองคนค่ะ